นี้เนี่ยเรานำเสนอข่าวเรื่องเกี่ยวกับทหารเมาแล้วก่อเรื่องอยู่บ่อย มีอีกแล้วเหรอคะ?
ก่อนหน้านี้คือทหารเรือขนองปากพูดว่าระเบิดถูกไหมแล้วไปพูดได้ยังไง
อันนั้นก็เป็นเรื่องเป็นราวไปแล้ว ใช่ ปรากฏว่าล่าสุดค่ะ มีคนอ้างว่าเป็นทหารอากาศเมาขับ
แล้วไปชนทรัพย์สินชาวบ้านนี่คือยับเยิน และทีนี้ไปชนแล้วเนี่ยไม่ได้สำนึกผิด โอ้โห
ยังกลางอวดเบ่งใส่ตำรวจและเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เขาให้การช่วยเหลือด้วยอะค่ะ

เมาเมาแล้วขับรถไปพุ่งชนเสาไฟแล้วก็ไปพุ่งชนร้านอาหารที่อยู่ริมทางตามที่เห็นในคลิปค่ะ
จากนั้นค่ะไม่พอเบ่งใส่ตำรวจและเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เข้าให้การช่วยเหลือด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่โมงเย็นเมื่อวานหน้าสภ.ธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี
มีบางช่วงเขาบอกว่าใช้คำพูดขู่ว่าจะย้ายเจ้าหน้าที่อาสาออกจากพื้นที่ด้วย
มีอำนาจในการจะย้ายเจ้าหน้าที่ออกจากพื้นที่นะคะ
ทีมข่าวพูดคุยกับพี่อาสากู้ภัยเคลื่อนที่เร็วที่ไปช่วยเหลือก็เล่าว่า
เพราะเขาได้รับแจ้งเหตุว่ามีรถชนมีคนบาดเจ็บเขาก็รีบไปไง

แต่กลับถูกต่อว่าด้วยถ้อยคำหยาบคายด่าแบบคนขาดสติ
แล้วก็ปัดกระเป๋ายาของเจ้าหน้าที่ที่จะไปช่วยเหลือทำแผลค่ะ
ตัวชายคนนี้มีกลิ่นแอลกอฮอลแรงทะลุแมสเลยเขาว่าอย่างนั้น
ซึ่งเขาก็ยอมรับเองว่าเมาและยังข่มขู่จะย้ายพวกกู้ภัยออกจากพื้นที่ด้วยนะคะ

จะมาสั่งย้ายเนี่ยผมก็งงอยู่ว่าสั่งย้ายเรื่องอะไรเพราะผมไม่ได้ทำอะไรผิดผมก็
ไม่ติดใจอะไรหรอกผมก็ไม่อยากถือสาคนเมาแต่การที่มาด่าผมไอ้ มันคือมันไม่ใช่อะครับบั่นทอนกำลังใจเราก็เออเรามีจิตใจที่จะช่วยทำแผลให้แต่มาโดนด่า เนี่ยก็เหมือนกับ
เขาอ้างว่าถูกรถอีกคันขับตัดหน้าค่ะเลยทำ
เขาเสียหลักแล้วไปพุ่งชนบ้านชนเสาไฟฟ้านะคะ
เราก็เลยพูดคุยกับนางนิตินันบุญประภัยอายุหกสิบปีคนนี้

เขาบอกว่าตัวของคนขับเขายินดีจะรับผิดชอบทุกอย่าง
แล้วก็อ้างว่าตัวเองเป็นทหารอากาศนะคะ
สำหรับชายที่อ้างว่าเขาเป็นทหารอากาศเนี่ยทางตำรวจสภธัญบุรีให้เป่าแอลกอฮอล์ก็แน่นอนค่ะ
ปริมาณแอลกอฮอลสูงถึงสองร้อยสองมิลลิกรัมก็เลยแจ้งข้อหาขับรถขณะเมาสุรา
แล้วก็ขับรถประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย
ชายคนนี้เขาก็ยื่นหลักทรัพย์หนึ่งหมื่นบาทประกันตัวออกไปนะคะ